คุณผู้ชมคะมาดูแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอลหน่อยละ กันนะคะ ค่ะ
เมื่อคืนนี้เนี่ยก็มาอีกสองร้อยสี่สิบสี่คนและเห็นด้านหลังไหม
ตอนนี้ยอดลงทะเบียนก็ทะลุไป เจ็ดพันห้าร้อย กว่ารายแล้วนะคะ
แต่ณตอนนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะ

นี่ค่ะสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทอวีฟ
ถึงคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลต้องการเดินทางกลับ
บอกว่าสถานเอกอัครราชทูตขอให้คนที่ประสงค์จะเดินทางกลับไทยเนี่ย
ยืนยันความประสงค์ด้วยการเดินทางมาที่ศูนย์
เพื่อสถานเอกอัครราชทูตจะได้สามารถอำนวยความสะดวกให้ท่านได้เดินทางกลับไทย

ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะวันอังคารที่สิบเจ็ดตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย

และสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาที่ศูนย์พักพิงเนี่ย
ก็ขอให้รวมกลุ่มแล้วก็เดินทางมาที่ศูนย์

รวมกลุ่มกันมาปั๊บเอาใบเสร็จเก็บเอาไว้ด้วยนะ

ซึ่งคนคนไทยในอิสราเอลชุดที่ห้าเมื่อคืนนี้ค่ะ
ที่เดินทางกลับมาสองร้อยสี่สิบสี่คน
ตอนแรกบอกว่าจะมาสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
เดินทางมาจริงสองร้อยสี่สิบสี่คน
จากแรงงานไทยแล้วก็มีนักศึกษา
จากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์สามสิบคน
นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สกลนครอีกสามคน
ที่น้องนักศึกษาเดินทางไปฝึกงาน
ก็กลับมาพร้อมกันในเที่ยวบินนี้ด้วย
ทั้งหมดเนี่ยก็ออกเดินทางจากท่าอากาศยานเบนกูเรียนตอน

เมื่อวานนี้เป็นการเป็นเที่ยวบินเช่าเหมาลำค่ะ
พอมาถึงที่สุวรรณภูมิตอนสักสามทุ่มห้านาที
พอมาถึงก็ต้องมีกระบวนการค่ะ
ตรวจคนเข้าเมืองรับมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้น
จากทางกระทรวงแรงงานแล้วก็ออกมาพบกับครอบครัว
พอเจอหน้าครอบครัวนะสวมกอดกันด้วยความคิดถึง
บางทีพ่อแม่มาพร้อมกับการรับขวัญลูก
กอดกันยิ้มกันอย่างอบอุ่นนะคะ
เที่ยวบินนี้เนี่ยจริงอย่างที่บอกว่าคนลงทะเบียนจะกลับสองร้อยห้าสิบคนนะ
แต่พอถึงเวลาเครื่องบินจะออกแล้วมากันสองร้อยสี่สิบสี่คน
ถามอีกหกคนล่ะอีกหกคนยังไม่ปรากฏตัวค่ะ
คือแต่ถ้าเกิดว่าอีกหกคนนี้สมมุติเดินทางมาถึงไม่ทันใช่ไหม
แล้วยังอยากจะกลับไทยอยู่ก็สามารถมาได้มีเที่ยวบินอยู่นะคะ
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ทุกอย่างน่าจะโอเค
จริงสถานทูตเองเขาก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างเลย
บางคนพวกหนังสือเดินทางพาสปอร์ตหายไปใช่ไหมไม่ได้หยิบไม่ได้เอาอะไรมา
ทางสถานเอกอัครราชทูตเขาก็มีการอำนวยความสะดวกเรื่องนี้ให้ด้วยนะคะ
ทีนี้ พูดถึงเรื่องการเดินทางกลับของคนไทยในอิสราเอลหน่อยวันนี้ค่ะ
วันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคมก็จะมีคนไทยกลับมาเพิ่มเติมเนี่ยอีก สองร้อยห้าสิบ คน มาด้วยสายการบิน
แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยสิบแปด ตุลาคมก็จะมีคนไทยที่เดินทางกลับมาด้วยเที่ยวบิน
คุณผู้ชมคือนะจะนับจากตอนนี้ไปเนี่ยนะแรงงานไทยที่กลับมาจริงๆอะ
ถ้าเกิดว่าไม่นับแรงงานไทยที่ซื้อตั๋วกลับเองนะ ยอดที่กลับมาจากทางกตเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ร้อยเกือบห้าร้อย คน ครับ
แต่ยอดที่ลงทะเบียนไว้ทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย กว่า เพราะฉะนั้นณตอนนี้ก็ยังมีแรงงานไทยอีกประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนที่กำลังรอกลับอยู่อะค่ะ
นายกบอกนะว่าจะมีเที่ยวบินกลับไทยทุกวัน ถ้าเกิดเราตีไปประมาณสักสองร้อย เอ่อสองร้อย คนต่อเที่ยวเนี่ยก็อีกสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เที่ยวบินนะคะ
น่าจะกลับมาครบขอให้ทุกคนที่ตั้งใจจะเดินทางกลับมาแล้วก็กลับมาได้เจอหน้าญาติอย่างปลอดภัยนะคะ